พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดน่านกันบ้างนะครับ
หลังมีประชาชนไปซื้อขนมเอแคลร์มาจากห้างห้างหนึ่งไปทานคุณผู้ชม

มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะครับ
สุดท้ายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมด สามสิบเก้า คนครับ
นายสุวัฒน์พรหมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพลตรีชัยณรงค์แก้วกล้าผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยหกคนนะครับที่โรงพยาบาลน่านหลังไปซื้อข
จากห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งไปรับประทาน
แล้วเกิดมีอาการท้องเสียคลื่นไส้ขึ้นมาครับ
ทางด้านของแพทย์หญิงนัทพรประกอบผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านก็กล่าวว่า
ผู้ป่วยทยอยเข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ส่วนใหญ่ก็มีอาการเป็นอาเจียนถ่ายเหลว
ซึ่งเป็นอาการของอาหารเป็นพิษโดยกำชับให้ทีมแพทย์ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด

พร้อมแจ้งเตือนประชาชนงดรับประทานอาหารที่เป็นขนมเอแคลร์ในระยะนี้
เนื่องจากว่ามีพ่อค้าแม่ค้าซื้อขนมดังกล่าวจากห้างนี้
แล้วก็นำไปแพ็คขายในพื้นที่ต่างทั่วจังหวัดทีเดียวครับ
ตอนนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลงพื้นที่ไปตรวจสอบห้างดังกล่าวแล้ว
สำหรับจำนวนผู้ป่วยล่าสุดพบว่ามีทั้งหมดสามสิบเก้าคนนะครับ
อายุมากที่สุดก็คืออยู่ที่ แปดสิบสอง ปี
น้อยที่สุดคืออายุหนึ่งขวบเท่านั้นครับ
ซึ่งทุกคนก็รับประทานขนมเอแคลร์ที่ซื้อมาจากห้างแห่งนี้แห่งเดียวกัน
และบางส่วนก็ซื้อต่อมาจากร้านขายของชำในพื้นที่อำเภอเมืองครับ